ดูอาการ ของเหยื่อ สาวอายุ สิบเก้า ปีที่ถูกข่มขืน อา ค่ะ
แล้วก็พยายามฆ่าก็คือโยนลงไปในเหวเนี่ยนะคะ

แล้วก็อยู่ในการดูแลของเจ้าหน้าที่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
เมื่อวานนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดก็ได้ลงพื้นที่ไปเยี่ยมอาการของเธอด้วยค่ะ
ตำรวจภูทรเมืองตรังนับสิบนายนะคะ
รักษาความปลอดภัยเยาวชนหญิงวัย สิบเก้า ปี
ที่เข้ารับการรักษาตัวในโรงพยาบาลศูนย์ตรัง
หลังถูกแก๊งปืนควายพัทธลุงรุมข่มขืน
และทำร้ายร่างกายบาดเจ็บสาหัสทั้งที่กำลังตั้งคัน
ส่วนแฟนนุ่มวัย สิบแปด ปีถูกฆ่าฝังป่าบนเทือกเขาเมื่อ เจ็ด วันก่อน
แพทย์หญิงจิรวรรณอริยพงศ์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลศูนย์ตรังเปิดเผยนะคะ
ว่าผู้ป่วยถูกส่งต่อมาจากโรงพยาบาลนายง
ขณะนี้รู้สึกตัวดีปลอดภัยแล้ว
สามารถพูดและรับประทานอาหารได้เอง

เบื้องต้นทางโรงพยาบาลมีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย
และได้เสริมกำลังจากตำรวจภูธรเมืองตรังดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ญาติบอกว่ามีชายแปลกหน้ากลุ่มหนึ่ง
เดินทางไปโรงพยาบาลอย่างที่ดิฉันเล่าให้ฟังไปเมื่อสักครู่นี้
ว่าไปสอบถามเยาวชนหญิงไปถามหา
แต่ไม่พบตัวสร้างความไม่สบายใจให้กับทางญาติ
ประสานทางโรงพยาบาลให้ตรวจสอบกล้องวงจรปิดภายในโรงพยาบาล
พร้อมขอย้ายไปอยู่ในที่ปลอดภัย
ซึ่งช่วงบ่ายเมื่อวานนี้นายวินัยบัวประดิษฐ์
ผู้ว่าราชการจังหวัดพัทธลุงพร้อมนายพรชัยสุขโสม

ก็ได้เดินทางไปเยี่ยมเยาวชนหญิงใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาที

แล้วก็ไม่ได้ให้สัมภาษณ์ใดๆกับสื่อมวลชนนะคะ
ซึ่งอาการตอนนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่า
เธอสามารถพูดได้จิตใจเธอเข้มแข็งมาก

แต่ยังมีเลือดออกในช่องปอด

ตอนนี้ต้องใส่สายระบายเลือด
แต่สามารถเอาออกได้ภายใน หนึ่งถึงสอง วัน
คุณหมอบอกว่าไม่เกินหนึ่งสัปดาห์
ก็น่าจะสามารถกลับบ้านได้
แต่สิ่งที่ต้องดูแลก็คือเรื่องของความปลอดภัย
ของเหยื่อสาวรายนี้
คือการดูแลความปลอดภัยเข้มข้น
ใครเข้าไปเยี่ยมเธอเนี่ยจะมีการถ่ายภาพเอาไว้ทุกคน
ไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจในหรือนอกเครื่องแบบ
หรือเป็นญาติเนี่ยจะมีการถ่ายภาพเอาไว้เลย
ว่าใครเข้าไปเยี่ยมเธอบ้าง
แล้วก็ดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง